กินข้าวและยัง
อีกครั้งกับคำถามนี้
เป็นห่วงอีหลี
คนดีที่ใจเฝ้าหวัง
เฮ็ดงานซะอ้าย
บัตรเติมใจน้องใกล้หมดตัง
เอาไว้มื้อใดว่างว่าง
ค่อยมานั่งกินข้าวนำกัน

เพราะว่าไม่มีอะไรตะกุกตะกักเลย

คือณตอนนี้ตามจุดสังเกตนะคะ

เอาละครับมาถึงเพลงที่หกนะครับ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท
นักสู้ชีวิตผู้แข่งขันของเราคุณเกลนะครับ

หรือว่าร้องผิดครับ

ได้
สุดยอด

มากลูก แกทำได้

ครับ

ต่อลูก

หรือยัง นะครับ ค่ะ เงินแสนไม่ได้จะหากันได้ง่ายๆค่ะแต่สุดท้าย
ด้วยความสู้ด้วยความฝ่าฟันค่ะบนเวทีของเราค่ะ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค่ะทำให้เกลคว้าไปได้แล้วค่ะ
ตอนนี้หนึ่งแสนบาท
ให้จริงแจกจริงเท่าที่ทำได้ไม่รุงรังบอกเลยว่าให้จริง
เอาไปทำอะไรได้บ้างครับสำหรับเงินหนึ่งแสนบาทสำหรับครอบครัวของเกลเนี่ย
ไปทำเส้นแล้วก็ใช้หนี้ ทำเส้นสามหมื่นห้าประมาณอะประมาณนั้น
ใช้หนี้ธนาคารให้แม่ เป็นบัตรของสวัสดิการ ให้ให้แม่ได้บ้าง

ตอนนี้นะครับเกลรับไปแล้วหนึ่งแสนบาทแต่ว่าการแข่งขันยังไม่หยุดนะครับ
ต้องไปต่อเพราะว่ายังร้องไม่ผิด ถึงแม้ว่าตัวช่วยจะหมดแล้ว
แต่ว่ายังร้องไม่ผิดแล้วก็ยังไม่ได้บอกว่าหยุดเราก็จะต้องให้แข่งไปเรื่อยจนกว่าจะบอกว่าหยุด
เพลงหน้า สองแสนบาทนะครับ
อินโทรเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาทมาเลยครับ ค่ะ
หายใจลึกและตั้งสติให้ดีค่ะ

เพลงนี้เกลเคยซ้อมให้คุณแม่ฟังไหมเคยร้องบ้างไหม แม่ยังไม่รู้เลยว่าเพลงอะไร
เกลรู้ไหมคะ แม่ไม่รู้ไม่เป็นไรเกลรู้ไหม

ถ้าหยุดรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าสู้ต่อมีสิทธิ์ได้สองแสน

ต้องร้องให้ถูกต้องอย่างเดียวเท่านั้น

เกลจะสู้หรือจะหยุดครับ
หยุดค่ะ

ตัดสินใจหยุดนะครับเพราะว่า ไม่รู้จักเพลงนี้จริง
นะครับเพราะฉะนั้นตามกฎิกาของเราหยุดในเพลงที่เจ็ดนะครับ
วันนี้นักสู้ชีวิตของเราก็รับเงินที่สะสมมาในเพลงที่หก
วันนี้เกลรับไปหนึ่งแสนบาทครับ
เกล หนึ่งแสน ชื่นใจแค่ไหนคะ?
มากค่ะ ไม่เคยทำได้ขนาดนี้
มีความสุขไหม ยินดีด้วยนะคะกับความสุขของเกลแล้วก็เงินหนึ่งแสนบาทนะคะ ค่ะ
ขอให้เกลเจาะครั้งเดียวแล้วก็ขอให้มันใช้ได้เลยอืม
ภาวนาให้เป็นอย่างนั้นครับนอกจากเงินที่ได้จากรายการเราไปแล้ว
สิ่งที่เราภูมิใจแล้วก็ดีใจที่สุดก็คือการที่ทำให้ครอบครัวของเกลนั้นเข้าใจกัน
กลับไปวันนี้คงจะพูดคุยกันมากขึ้น
ขอบคุณในการมานะคะคุณแม่พ่อใหญ่จืดนะคะโชกุลด้วยนะคะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยจริงที่เปิดใจกับทางรายการของเรานะคุณแม่ขอให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ ครับ
แล้วตอนนี้นะครับข่าวใหญ่นะครับกลับมาแล้วครับ ค่ะ ไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่หรือว่าไต้ฝุ่นนะฮะ ค่ะ
กลับมาแล้วนักสู้รุ่นจิ๋ว ค่ะเริ่มกันในครั้งหน้าเลยนะคะสำหรับนักสู้รุ่นจิ๋วนะคะที่คุณผู้ชมรอคอยกันมานานนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าถึงจะเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วแต่คุณภาพความกระตันอยู่ครับแก้วแน่นอนค่ะ ครับ
พบกับความสนุกสนานแบบนี้ได้ใหม่นะครับในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตเท่านั้นนะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ
จบรายการของเราค่ะเรื่องราวชีวิตนะคะอีกรายการหนึ่งรออยู่นะคะเกมต่อชีวิตว่าขมก็ขมบาดใจแต่พิธีกรก็หวานบาดจิตเหมือนกันค่ะ
สายหวานนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับวันนี้พวกเราทุกคนรวมทั้งผู้แข่งขันขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
การกลับมาของเรานักสู้ชีวิตตัวน้อยๆ เต็มอิ่มไปด้วยความสดใส ความกตัญญูและการมาต่อสู้เพื่อครอบครัวของนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วตลอด สาม เดือน
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนนักสู้รุ่นจิ๋วทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
เริ่มพฤษภาคมนี้ค่ะ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สาม ช่อง สาม
ทุกวันนี้หนูอยู่กับยายสองคนค่ะพ่อแม่แยกทางกันถึงไม่มีพ่อแม่มียายคนเดียวยายบอกว่ายายจะเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้
ยายทำอาชีพรับจ้างปอกหัวหอมค่ะ หนูก็ไปช่วยยายปอกเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ยายทำงานหนักไม่ค่อยได้ เพราะว่ายายเจ็บหัวเข่าค่ะ
นั่งนานๆแล้วจะลุกเนี่ยนะเจ็บมากๆเลยรายได้ของยายได้ประมาณวันละร้อยบาท
ถ้าเป็นเบาหวานบางทียายก็ไม่ได้ไปทำงานเพราะยายเพลียมากเลยค่ะ
แม่รักหนูนะแม่เป็นห่วงหนูแม่อยู่ได้เพ่อหนูนะทุกวันเนี้ยรักหนูที่สุดเลย
หนูก็เลยอยากตอบแทนบุญคุณยาย